โควิดเนี่ยสะกิดถุงอาหารเพราะว่าเราสั่งลาบปลาหมึก
ลาบปลาหมึกเราก็ควรได้สัตว์ได้ส่วนที่พอสมควร
ไปมาสั่งลาบปลาหมึกถุงประมาณนี้
แต่ได้ปลาหมึกอยู่ก้นก้นถุงเนี่ยมันเจ็บหัวใจเหลือเกินจริงๆฮะ ยินดีไปตัวผู้ตกใจข้าวสารผู้หญิง
ท้องแก่ตกใจมดส้มข้าวต้มตกใจเสียงเธอหัวเราะดอกบัวตกใจพระเจ้า
เสียงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารแต่ประการใด
แล้วเปิดทำไมล่ะเพื่อให้มันมีบรรยากาศดี อ๋อ
คือตกใจจริงเสียงคือบอกว่ามันมีอาการตกใจ

นี่คือลาบหมึกใช่ไหมลาบปลาหมึกใช่ไหม

ลาบหอยเชอรี่พี่มันมีแต่น้ำนะ

เขาสั่งโอโซด้านบนไอ้ปลาหมึกคือของแถม
เราต้องสั่งโอโซนมากินกันแล้วเหรอตอนนี้

คือเปิดมาเนี่ยมีแต่ความมีแต่ลมอัดนะ
เข้าไปในถุงหมึกโอ้โหกลิ่นโชยหอมหวนเหลือเกิน
แล้วดูจากทรงนะดูมุมไหนเหลี่ยมไหนเนี่ยก็เป็นหมึกฟรีสค่ะ
ไม่ใช่ปลาหมึกสดตามตลาดนัดนะ

แล้วคุณมาขายเนี่ยกี่ชิ้นคะ

บาทหารสิคะตกประมาณ หกจุดเจ็ด บาท เจ็ด บาทกลมๆ
ชิ้นหนึ่งเจ็ดบาทเหรอ โอ้โหนี่มันยิ่งกว่าข้าวปั้นอีกนะ มันแพงขนาดนี้เหรอฮะ ค่ะ เอ้ย
นี่คือยุคโควิดจริง ๆเนี่ยไม่รักสุขภาพกันเลย ไม่แล้วผักก็ไม่มีนะเห็นไหม ผัก
แพงเหรอคือถ้าเป็นบางร้านเนี่ยเขาจะใช้เหลี่ยมในการที่จะทำให้ดูอาหารไว้เยอะ
อัดผักเข้าไปช่วงนี้ไม่รู้จะอัดอะไรผักมันก็แพงเหลือเกินจริงๆ
พอเปิดมาดูที่ร้านเนี่ยตกอกตกใจว่าทำไม
มันน้อยกระจ้อยร่อยกระจิ๊ดริดเหลือหลายจริง
และสาวคนนี้บอกนี่จะเอากำไรสักขนาดไหน

เอาอย่างนี้คำเดียวหมด
จริงเหรอจริง เนี่ยไอ้ก้อนเนี้ย พี่คนหญิงคนนี้เขาบอกหนูกินคำเดียวอะ จริง
ไม่ บางคนบอกว่าเศษหมึกติดฟันยังเยอะกว่านี้อีกอะ หมด

นี่คือลาบหมึกในยุคโควิดทำไมมันสะกิดกระเพาะของเราเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย
จ้อยร่อยน้อยจริงครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้
สาวคนดังกล่าวเขาก็เลยมาโวยผ่านโลกโซเชียลมีเดียครับ